สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
ก็คือให้เราถ่ายภาพสัดส่วนของเราไปค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะนำไปเผยแพร่ก่อนที่จะส่งไปก็คือส่งตัวอย่างมาให้ดูด้วยค่ะของคนอื่น
ใช่ก็เลยเชื่อค่ะ แล้วพอส่งสัดส่วนไปก็คือเข้าเรื่องดูดวงเลยค่ะ
ก็คือให้ถ่ายคลิปไปแบบว่า ประมาณว่าจะแก้โหงวเฮ้งให้แก้เคล็ดแก้อะไรให้ชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนจะส่งคลิปไปมีตัวอย่างมาเหมือนกันค่ะเป็นคนอื่นที่แบบรู้จักเหมือนกันก็เลยเชื่อค่ะ
ตอนแรกจะเอาชุดนักเรียนไปลงก่อนค่ะก็คือรูปปกติใส่เสื้อผ้าปกติ
ประมาณว่าถ้าอยากดูคลิปเต็ม อยากดูรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เสียตังค์เข้ามาในกลุ่ม
เสียหายค่ะบางคนมองหนูว่าแบบ ขายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานขายตัวอะไรอย่างเงี้ย
เอาคลิปเซ็กโฟนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็คือไม่ได้ทำ
แล้วก็ปรากฏว่าในในกลุ่มนี้มันมีภาพเด็กต่ำกว่า สิบแปด หลายคนด้วย ในกลุ่มลับไลน์และในแอปพลิเคชันเฉพาะของเขาอีก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เนี่ยวันนี้ไปที่กองปราบนะคะ
โดยที่ท่านไมตรีท่านก็ทราบเรื่องนี้ดีแล้วก็บอกว่าเอาเลยมาแจ้งที่กองปราบเลยนะคะ
แล้วก็มีการสอบสวนเบื้องต้นเอาไว้สำหรับน้องหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อของ
จะเรียกว่าคนนี้หรือเครือข่ายนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ
แต่น้องเนี่ยไปหนึ่งคนไปแจ้งความที่กองปราบแล้วก็ให้ตำรวจเป็นตำรวจหญิงนะคะ
ในการสอบปากคำรายละเอียดที่เกิดขึ้น
ลักษณะมีอยู่หลายแบบทีเดียวจริงแล้วทางรายการเนี่ยมีลักษณะของเหยื่อหลายหลายรูปแบบนะคะ
แต่ว่าเราเลือกได้เฉพาะเหยื่อที่ไม่ได้เปราะบางจนเกินไป
ในการที่จะเปิดเผยเรื่องของเขามากนักนะคะ
หนึ่งคนมานั่งในรายการกับเราก็คือคนที่ไปสอบที่กองปราบนั่นแหละค่ะ

คือมันจะมีกรุ๊ปจะเรียกว่ารับหรือยังไงดี

คือเป็นการสนทนาซื้อขายกัน

อยากเห็นคลิป อยากเห็นภาพนิ่ง
อยากรู้เรื่องจ่ายมาเดี๋ยวให้เพิ่ม

ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้นำสินค้าไปรีวิว
หรือว่าให้ถ่ายภาพตัวเองมา
เพราะว่าอ้างนะคะอ้างว่าตัวเองเป็นคลินิกทำศัลยกรรมนะคะ
ให้ถ่ายมาเหมือนกับเป็นการตอบแทน
ว่าพอถ่ายมาเดี๋ยวเราจะดูให้ว่าคุณต้องมีการปรับหน้าตาเรือนร่างแบบไหน
เพื่อที่จะวิเคราะห์พอส่งรูปไปก็เอาไปทำมาหากินแบบนี้
ทีนี้ข่าวนี้มันมีการโยงกลับไปที่ข่าวเก่าอยู่ข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ข่าวเก่าเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ข่าวเก่าตอนนั้นเนี่ยคนที่ถูกจับได้ถูกจับตอนเป็นพระ
แล้วจับได้ที่กุฏิของตัวเอง
ว่าก็กำลังกันโชคทรัพย์เหยื่อคล้ายแบบนี้ทำแบบนี้คือมีของอยู่ในมือ
แล้วก็ไปกระโชคทรัพย์จากเขานะคะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเผยแพร่นะ
งั้นเดี๋ยวจะส่งต่อนะลักษณะแบบนี้
แต่ยังไม่ได้บอกได้นะคะว่าเป็นแบบเดียวกันไหม
ทีนี้ในเพจของแหม่มโพดำมีอีกหนึ่งกรณีที่ควีนเองเนี่ย
ก็ให้ข่าวนี้ออกมาก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นเครือข่ายกันหรือไม่
เพราะว่าพฤติการไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
เดี๋ยวทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงหลังจากที่เขาไปกองปราบมาวันนี้

หนึ่งท่านคือประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม
นายรณรงค์แก้วเพชรแล้วก็น้องฟ้าผู้เสียหายตอนนี้อายุสิบเก้าปี

ดิฉันไม่รู้จะโยงไปข่าวไหนปีไหนก่อนเลยนะ

แล้วก็น้องผู้หญิงที่แต่ละคนโดนโดนเหมือนกันมีบ้าง

ปีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามสำหรับผมแล้วนะ

เรื่องการหลอกผู้หญิงที่หน้าตาดีเป็นเน็ตไอดอลที่รับจ้างรีวิวสินค้าหรือขายสินค้าออนไลน์
อ้างว่าจะดูดวงอ้างว่าตัวเองเป็นกระเทยอ้างว่าจะให้เป็นพรีเซนเตอร์อ้างว่าจะให้เป็นดารา
เพื่อให้ถ่ายภาพโป๊และถ่ายคลิป แล้วเอาไปขาย
ลักษณะที่ทนายรณรงค์รับมาตั้งแต่ตลอดทั้งปีนี้เนี่ยนะคะ
คือคิดว่าเป็นพวกเดียวกันไหม?
จุดหมายที่ได้คลิปได้ภาพของเด็กๆไปเนี่ยคือเอาไปขายในกลุ่มลับเครือข่ายนี้แหละ
คือเราพอจะรู้นะคะว่ามันมีเว็บอาจจะมีกลุ่มสนทนาอะไรก็แล้ว

คือเรายังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันมีในสังคมทั้งหมดกี่กลุ่มเป็นเครือข่ายใหญ่ไหมเชื่อมโยงกันหรือเปล่า

ใช่ครับแต่ว่าจุดหมายของคนที่เข้ามาซื้อหรือคนที่ปล่อยขายมีอยู่ไม่กี่กลุ่ม
ถ้าทลายเครือข่ายนี้ได้มันจะใหญ่มากเลย
เอาเบื้องต้นก่อนนะคะที่คุยในเพจแหม่มโพดำ
มีข่าวนี้ออกมาเหมือนกันเนี่ยเชื่อมโยงกันไหม?
ผู้ก่อเหตุน่าจะคนละคนแต่สุดท้ายภาพถูกเอามาใช้
เพื่อหลอกคนอื่นแล้วก็ขาย กับคนที่ต้องการจะดูเหมือนกัน
คือพฤติกรรมเหมือนกัน อ่า ปลายทางเหมือนกัน
ต้นทางอาจจะต่างกันนิดหน่อยที่คนกระทำความผิด
แต่ปลายทางคือเอามาขายเหมือนกัน

แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าข่าวที่ทางเพจแหม่มโพดำเล่นอยู่กับตอนนี้
ที่ทนายรณรงค์ทำอยู่เนี่ยเป็นพวกเดียวกัน
ยังไม่สามารถบอกได้ถูกไหมยังไม่สามารถบอกได้

ฟ้านี่ไม่ใช่ชื่อเล่นของน้องเขานะคะ
เราใช้ชื่อที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะ
ฟ้าวันนี้ที่ฟ้าไปเนี่ยนะคะคือตามข่าวตอนแรกบอก
น่าจะมีหลายคนไปอีกวันนี้หนูไปทั้งหมดกี่คนลูก

ทีนี้ค่ะเอาเบื้องต้นก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับฟ้าตอนเดือนไหน

ตอนนั้นหนูสิบเก้ายังสิบเก้าปียัง ยังค่ะ

ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเอาของหนูก่อนคือเรื่องราวมันเริ่มที่ตัวฟ้ายังไงคะ
มีไอจีคลินิกทักมาประมาณว่าเดี๋ยวให้รีวิวครีมให้ค่ะ

คลินิกที่ว่านี้เป็นคลินิกอะไรคะ

ฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี

แล้วเขาใช้ชื่อไอจีที่อ้างว่าเป็นคลินิกนี้

ใช่ inbox มาในไอจีค่ะ แล้วไงต่อคะ
บอกว่าจะให้รีวิวครีมให้ขอไอดีไลน์หน่อยค่ะ
ใช่เขาก็ทักหนูมาค่ะทักหนูมาในไอจีเอ้ย ทักหนูมาในไลน์ ก็ อืมอืม

เนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่งครีมให้รีวิวนะ
เดี๋ยวโอนตังมาจำเลยหนึ่งพันอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่
หนูรู้จักคลินิกที่ถูกอ้างอยู่แล้วไหมคะ?

ก็คือเขาก็ลงรูปผู้หญิงปกติอะค่ะ
คนที่เขาทักฟ้ามาเนี่ยนะคะ
เขาอ้างว่าเขาเป็นใครในคลินิกนี้คะ

เขาบอกว่าคลินิกเพิ่งเปิดใหม่หาพรีเซนเตอร์อยู่

คุณผู้ชมฉันย้ำนะคะคือเขาแอบอ้างคลินิกนี้เนอะ

ทีนี้พอทักไปในไอจีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ทักไปในอินสตาแกรมเสร็จแล้วเนี่ยขอไลน์

ก็คือประมาณว่าเขาทักมาเลยค่ะว่าเดี๋ยวให้รีวิวครีมให้ขอเลขบัญชีหน่อย
จริงฟ้าเนี่ยรับรีวิวสินค้าอยู่แล้ว

เรารีวิวมาหลายอย่างไหมก่อนที่เขาจะทักเรามารอบนี้

เลขบัญชีอะแล้วไงลูก
ใช่ค่ะแล้วก็เคสอื่นก็มาปกติก็คือมาขอบัญชีโอนตังค์ให้แล้วส่งของมาให้ถ่ายรูปไปปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อ้าวแล้วเขาจะรีวิวอะไรอะ
ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ส่งของไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ผัดวันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า

ใช่โอนเงินเหมือนมามัดจำไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งมันไม่ปกติแล้วสิ
ปกติค่ะปกติหนูก็ให้โอนเงินก่อนแล้วก็ค่อยค่อยให้ที่อยู่ ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือพอโอนเงินมาปุ๊บหนูก็โอเคค่ะก็คือปกติของหนู เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะส่งครีม อ๋ออ่าอ่าอ่าอ่าแล้ว ไงต่อคะ อืม
รีวิวนะมีการนัดรับครีมด้วยค่ะ
ก็คือนัดรับที่สยามแต่หนูไปไม่เจอตัว ก็คือไม่ไม่ได้โทรค่ะหนูก็ไลน์ไปแบบพี่ถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้าว แล้วโทรหากันเจอไหม
ก็คือเขาก็ไม่ตอบจนกระทั่งหนูกลับ
บ้าน ตอนเย็นเขาก็
เพิ่งตอบมาว่าเนี่ยพี่ทำงานอยู่นะพี่ยุ่งอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่เขาบอกว่าเขาบอกแล้วเขาก็เสนอมาเลยว่าเนี่ยพี่ทำงานอยู่คลินิกเพิ่งเปิดใหม่นะ
ส่วนเนี่ยกำลังหาพรีเซนเตอร์เลยอยากให้เราเป็นพรีเซนเตอร์

ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้เราเข้ามาทำฟรีสองเคส

เดี๋ยวพี่จะให้เราถ่ายสัดส่วนมานะถ่ายประมาณนี้ประมาณนี้มีการส่งตัวอย่างมา

แต่บอกว่าจะให้เป็นพรีเซนเตอร์นานกี่วัน
วันต่อมาค่ะวันต่อมาเลย
เอาเร็วอย่างนี้เลยเหรอ อ๋ออ่าแล้วไงต่อคะทีนี้ ใช่ค่ะ
ตอนที่เขาบอกว่าให้ถ่ายสัดส่วนไปถ่ายสัดส่วนไปเพื่อจะทำศัลยกรรมกับคลินิกเขา
ใช่ค่ะจะเขาบอกว่าถ่ายสัดส่วนมาซ้ายขวาหน้าหลัง
จะดูว่าต้องเพิ่มตรงไหนต้องลดตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอ๊ะเราเรางงไหมเคยเจอแบบนี้ไหมคะ?
ไม่เคยค่ะแต่ว่าก็คือที่เชื่อก็คือมีตัวอย่าง
เดี๋ยวนะคือที่เขาโอนเงินมาจะให้รีวิวครีมเขาไม่ได้พูดถึงด้วยใช่ไหม

แต่เขาบอกว่าจะให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยใช่ค่ะ
คือทำศัลยกรรมให้ฟรีสองที่
เคสค่ะจะทำปากจมูกอะไรอย่างนี้ได้หมด
แล้วตอนที่เขาบอกให้ฟ้าถ่ายสัดส่วนตอนนั้นหนูงงไหมลูก
หนูก็ไม่งงค่ะก็คือ หนูก็คิดว่าเขาคงจะเอาไปแบบวิเคราะห์ให้หมอวิเคราะห์ว่าอืม
ส่วนไหนควรจะลดควรจะเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
สนทนาเราเคยคุยกับเขาว่าเราอยากทำในร่างกายของเราหรือเปล่า
เขาถึงมาบอกให้เราถ่ายรูปไป ไม่เคยคุยกัน ไม่ได้

คือที่พี่ถามไม่ใช่อะไรคือมันมีตั้งหลายจุดมันอาจจะอยู่บนหน้าก็ได้
เราจะทำตาก็ได้ทำแก้มก็ได้ทำคางก็ได้จมูกก็ได้ใช่ไหม

เออทำไมทำไมเราต้องถ่ายสัดส่วนอะงงไหมตอนนั้น
มีเคสหนึ่งที่แบบว่าเขาบอกด้วยค่ะว่ามีลดไขมันต้นขาต้นแขนลดไขมันที่หน้าท้องเสริมหน้าอก

เขาพิมพ์ค่ะ ใช่เขาเขาก็เลยต้องให้ถ่ายสัดส่วนทั้งหมด อ่า
เดี๋ยวนะก่อนมาถ่ายสัดส่วนนะเวลาคุยเขาแทนตัวเองว่าเขาเป็นเขาเขาชื่ออะไรเขาเป็นพี่เราดิฉันหรือยังไงคะ

ไอ้หน้าหน้ารูปเขาอะรูปเขาในไลน์อะเขาใช้รูปอะไรคะ

แล้วคือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือที่เราเห็นเนี่ย อันนี้ถูกไหม

ไอ้ตรงเดี๋ยวนะอันนี้คือรูปณวันนี้ถูกไหมคะ ค่ะ

ตอนตอนที่เขาคุยกับหนูตอนต้นปีที่ว่าเนี่ยเขาใช้รูปใช้ cover

อันนี้หนูไม่รู้หนูไม่เคยถามเขาเขาแทนตัวเองว่าแค่เจ๊แค่นั้นค่ะ
แต่นี่คือรูปเขาแล้วก็รูปคับเวอร์ที่อยู่ในไลน์

แล้วเวลาเขาเรียกตัวเองเขาเรียกเจ๊ ค่ะ
เรียกตัวเองว่าเจ๊แอร์หรือเจ๊อะไรสักอย่างไม่มี

คุณผู้ชมคะเราก็ต้องใช้คำว่าอันนี้คือเราได้จากน้องนะ
เจ้าตัวเจ้าของรูปหรือว่าเจ้าของชื่อเนี่ยไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่า

แล้วใช่จริงหรือไม่อันนี้ตำรวจสอบอยู่นะคะ
รวมถึงการอ้างชื่อคลินิกเขาด้วยนะ

ส่งตามข่าวเนี่ยบอกว่าส่งตัวอย่างมาให้

ว่าก็มีคนถ่ายไปให้เขาดู
มีเขาบอกว่ามีคนเข้าทำเยอะค่ะที่คลินิกเขา

เข้าทำนี่คือทำอะไรลูก เข้าเข้า
เข้ารับคอร์สอะค่ะ รับคอร์สทำอะค่ะทำทำศัลยกรรมอะ
ไม่เป็นที่บอกว่าทำเยอะนี่คือเป็นลูกค้าเขาหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้ให้

อะแล้วเขาส่งมาให้หนูดูหลายรูปหลายคนไหมคะ
รูปได้เลยค่ะสิบก็รูปละคนนะคะเอาง่ายๆ

ประมาณว่าไม่เปลือยหมดค่ะแต่เห็นทั้งหมดทั้งตัว

ใช่ค่ะบางมีเคสหนึ่งที่มีถอดเสื้อชั้นในด้วยแล้วก็เอามือปิดอก
แล้ว เขาก็บอกว่าเคสนี้เข้าเข้าเข้าคอร์สทำหน้าอกนะอืม

ทุกคนที่ส่งที่ถูกส่งรูปมาให้ฟ้าเนี่ยนะคะเปิดใบหน้าตัวเองไหม
เปิดค่ะ เปิดหมดเลย
เป็นรูปที่เจ้าตัวน่าจะตั้งใจถ่ายเองถูกไหม?

ใช่ถ่ายในกระจกบ้างแล้วก็ตั้งกล้องบ้างก็มีค่ะ

ที่เขาส่งให้หนูมาทั้งหมดก็คือเปิดหน้าทั้งหมดค่ะ
อืมอืมเลือกแบบเปิดหน้าทั้งหมดนะ

หนูก็บอกเออเชื่อเพราะว่าคนในนั้นก็คือมีคนดังด้วยเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างนี้

หนูเคยเห็นผ่านไอจีก็มีค่ะ
หนูก็เลยอ้าวเขายังแบบเออส่งให้เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเชื่อ เลยส่งให้ค่ะ

ที่เขาส่งรูปที่ที่หนูเรียกว่าเน็ตไอดอลที่ดังเนี่ยคือโทษนะอันนี้คือแล้วแต่นิยามนะคะคือเขาดังในโซเชียลมีเดีย

แต่อาจจะไม่ได้เป็นนักร้องดาราอะไรไม่ใช่

ก็มีการส่งรูปไปปุ๊บทีนี้เขาก็เข้าเรื่องดูดวงเลยบอกโอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊จะดูดวงให้หนูก่อนนะก่อนจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้คลินิกเจ

ใช่ค่ะเขาก็ขอปานขอไฝขอวันเกิดไปค่ะ

แล้วเขาก็หายไปพักนึงเหมือนกับว่าไปดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น ก็พอเขากลับมาเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาก็บอกอุปนิสัยอะค่ะ

ส่วนใหญ่ก็ใช่ตรงกับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยเชื่อด้วยบวกบวกกับพวกนี้ก็เชื่อด้วยเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ดูดวงให้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราถ่ายคลิปแบบนี้มาให้เจ๊ดูหน่อยเออเอามาให้เจ๊ให้ส่งให้เจ๊หน่อยเจ๊จะเอาไปแก้โหเฮง
เดี๋ยวก่อนไปถึงคลิปนะคะ ตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงเขาส่งรูปตัวอย่างมาแล้วฟ้าส่งรูปตัวเองกลับไปเนี่ยไม่เคยโทรคุยกันเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะพิมพ์คุยอย่างเดียวเป็นข้อความอย่างเดียวค่ะ
อะไรอย่างนี้มีไหม ไม่เลยใช่ไหม อืม ไม่เอกใจค่ะ ไม่ค่ะก็คือเชื่อเชื่อสนิทว่าเออคนอื่นก็ทำไม่เห็นจะโดนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นขออนุญาตนะคะที่ถ่ายไปเนี่ยเห็นหน้าไหมเห็นหน้าเราไหม เห็นค่ะ
แล้วหนูมีปิดบนและปิดล่างไหมลูก จ้ะที่หนู ส่งไปอะ เป็นรูปใช่ไหมคะ รูปรูปก็คือปิดบนปิดล่างค่ะ
ชั่วโมงค่ะ อ่าทีนี้พอสองชั่วโมงตอบกลับมาขอคลิปคลิปอะเขาอยากให้ถ่ายคลิปอะไร
เครดิตเขาค่ะที่ดูดวงให้
ใช่ค่ะเป็นคลิปให้ถ่ายคลิปเป็นแบบพูดไปค่ะ

ขอบคุณที่ดูเส้นชีวิตให้นะคะ
ซึ่งใส่เสื้อผ้าตามปกติใช่ไหม?

คือเขาส่งตัวอย่างอื่นมาให้ดูก็คือไม่ใส่เสื้อผ้า
เขาอ้างว่าจะเอาไปต้องถ่ายแบบนี้นะ
ถึงจะเอาไปแก้โหเฮ้งได้
บางคนเจ๊แก้ให้ได้เล่น ได้เล่นพวกหนังเลย
ได้เล่นซีรีส์เลยนะอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ตอนที่ให้ถ่ายคลิปเนี่ย หนูใส่เสื้อชั้นในและกางเกงใน
แต่ว่าพูดก็คือทำตามแบบทุกอย่างเลย

เอางี้สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะคุยกันรูปแบบใดก็แล้ว
แต่มีภาพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าคลิปของฟ้า
ที่เป็นลักษณะเปลือยทั้งตัวไหมคะ?

ก็คือหนูส่งไว้ให้เขาแค่คลิปเดียวค่ะ

เดี๋ยวนะเอาใหม่คือตอนที่ส่งภาพนิ่งให้มี
มีชุด ใช่ค่ะ มีชุดชั้นใน บนและล่างแต่ตอนเป็นคลิป

โดยที่คลิปเนี่ยเขาบังคับไหมว่าหนูจะต้องเปิดทั้งบนและล่างในระหว่างที่พูดต้อง

เขาไม่บังคับเขาส่งตัวอย่างให้ดูค่ะ

เขาบอกว่าแค่พูดว่าขอบคุณที่ดูเส้นชีวิตให้นะคะ

ก็คือหลายคนจากรูปที่เขาส่งมาเมื่อกี้ก็มีในคลิปเหมือนกัน
แล้วหลังจากที่ส่งคลิปไปเสร็จแล้วเรื่องเป็นยังไงคะ

หายไปหนูก็หนูก็คิดในใจว่าอ๋อเขาคงจะแบบไปแก้โหเฮ้งให้เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

จนมากระทั่งเดือนกลางเดือนเมษาค่ะ

ทิ้งเวลากี่เดือนนะรวมประมาณ

เดือนที่บอกว่ารูปรูปหรือคลิปที่หลุดลูก

เพื่อนค่ะเพื่อนแคปมาจากทวิต

ใช่ค่ะเขาเอารูปหนูใส่ชุดนักเรียนค่ะ
ไปลงยังไม่แบบยังไม่ใช่รูปเปลือยค่ะ
เอารูปใส่ชุดนักเรียนไปลงประมาณว่า
ใครอยากดูคลิปอยากดูรูป

ซึ่งเดี๋ยวนะสองสามเดือนที่ว่ารูปไปหลุดในทวิตเตอร์
นี่มันเป็นทวิตเตอร์แบบสาธารณะหรือว่ามันจะมีเป็นกลุ่มของเขาอีก
เป็นใช่ค่ะเป็นแอป เป็นแอปเป็นแอป

มือนเราเป็นเหมือนเราสมัครแล้วก็มีคนมาติดตามอย่างนู้นอย่างนี้แหละค่ะ

ทีนี้เพื่อนเห็นรูปเราหลุดแต่รูปที่เห็นเนี่ยเป็นรูปใส่ชุด

ชุดนักเรียน แล้วชุดนักเรียนนี้รูปนั้นอะมันเขาเอามาจากไหน

ก็คือเพื่อนแคปมาให้ดูตกใจมากตอนแรกค่ะ ก็เลยทักไปเลย ทัก คนที่ส่งคลิปไปให้ว่า เนี่ยเจ๊ปล่อยคลิปหนูเหรอ ปล่อยรูปหนูเหรอ อืม อืมอืม อืม
เขาบอกเขาตอบกลับมาไม่นะเจ๊ไม่ได้ปล่อยใครทำใครทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าจะไม่ใช่เจ๊ได้ยังไงหนูส่งให้เจ๊แค่คนเดียว

เขายังใช้รูปในไลน์เหมือนเดิมไหมยังใช้ภาพคัฟเวอร์เหมือนเดิมไหมคะชื่อเดิมไหม
หน้าปกไลน์ดูดวงเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ามีเปลี่ยนโปรไฟล์

อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันเขายืนถ่ายกันหลายคนนะคะไม่รู้ว่าคนไหน
คือรูปที่เราขึ้นมาสักครู่นี้คือรูปแรกที่เขาคุยกับฟ้า

ส่วนรูปถัดมามันเป็นรูปผู้หญิงยิงกันหลายคน

แล้วมีผู้หญิงคนที่เราเคยคุยตอนแรกไหมไปอยู่ในรูปผู้หญิงหลายคน

เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้แค่ของฟ้าแล้วยังเรื่องยังไม่จบนะคะ
เดี๋ยวมาถามทนายรณรงค์ว่าแบบนี้มีอีกไหมแล้วอย่างนี้ไปยังไงต่อ
เพราะเรื่องเขายังไม่จบเขายังโดนมากกว่านี้นะคะสักครู่ค่ะ
แล้วเธอก็เลยกลับไปทวงถามนะคะซึ่งคนที่ติดต่อกับเธอ สองสาม เดือนก่อนหน้านี้ก็บอกว่าอ๋อไปตามในกลุ่มนี้สิ

เป็นกลุ่มคลิปโป๊ค่ะกลุ่มลับในไลน์ค่ะ

ทีนี้พอเราเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีการสนทนาเรื่องพวกนี้กัน

คือคนนี้เขาบอกให้หนูไปตามในกลุ่มไลน์นี้ใช่ไหม
ใช่ก่อนจะเข้ากลุ่มนี้เราต้องเหมือนกับเขาสร้างกลุ่มแยกไว้
ก็คือถ้าใครจ่ายตังค์ก็คือจะดึงเข้ากลุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ

ข้างในประมาณสามหมื่นคนได้ค่ะ

อยากได้ภาพของใครสักคนก็จะเอาหน้าปกมาไว้หน้าอย่างเงี้ย
อยากดูลึกก็จ่าย สองพัน สามพัน หรือตามว่าเขาดังหรือไม่ดัง
คือมันไม่ใช่แค่แบบว่า เหมือนกับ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
อย่างนั้นเลย แต่ว่าไม่ได้มีการซื้อขายประเวณีกันใช่ไหม
ไม่มีครับอันนี้ไม่ทราบว่ามีกี่กลุ่มบ้าง
แต่มันมีการขายรูปขายคลิปกันในนั้น
เขาบอกว่าใช่ค่ะซื้อมาจากเจ๊คนแรก
ก็คือเจ๊คนที่หนูคุยเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ

เขาซื้ออะไรมาบ้างลูกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเหรอ?

ทั้งภาพนิ่งแล้วก็คลิปใช่ไหม ใช่ค่ะ

แล้วคือคนที่คุยกับหนูคนแรกเนี่ย
เขาเปิดวาร์ปไหมว่าเด็กคนนี้ใช้ไอจีชื่อนี้
ใช้เฟซบุ๊คชื่อนี้เรียนอยู่ที่นี่ชื่อนี้บอกไหม

คือคนแรกเนี่ยก็ไม่บอกในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้จะไม่รู้เลยถ้าไม่มีคนมาบอกฟ้า

คือจะไม่มีคนโทษนะคะพี่ขวัญถามตรงไปตรงมา
คือไม่ใช่ว่ามีคนแบบว่าได้ไลน์หนูมาแล้วก็มาขอซื้อบริการ
ชวนไปกินข้าวชวนไปช้อปปิ้งไม่มี

เขาแค่ซื้อขายภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเรา

อะเดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งเดี๋ยวนะตกลงมันอยู่ในกี่กลุ่ม มันมีแยกออกไปอีกหลายกลุ่มค่ะ มัน

กลุ่มบอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ วี ไอ พี จ่ายค่าข้าวหมื่นหนึ่งกลุ่มธรรมดาจ่าย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อยถึง สามพัน อันนี้อยู่ในไลน์หมดเลยเหรอคะ มันมันใช้แอปพลิเคชันอื่นหรือโซเชียลมีเดียตัวอื่น ใช่ค่ะ
แอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งคล้ายๆ โซเชียลคล้ายๆ Facebookใช่ค่ะ เหรอ

แต่มันไม่เซ็นเซอร์ภาพโป๊ภาพเปลือย ใช่

มันเป็นโทษนะคะมันเป็นแอปพลิเคชันที่แบบ

หมายถึงว่าคือเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักในวงกว้างไหม?

เอางี้ค่ะอันนี้คือเรื่องอันนี้คือเรื่องของฟ้า
ไปอีกหนึ่งคนน้องคนนี้เนี่ย
ตามที่ทางโปรดิวเซอร์ของเราคุยเบื้องต้นแล้ว

เมื่อสักครู่นี้เอนั่งฟังเรื่องของพี่ฟ้าแล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่าหนูรับรีวิวสินค้าใช่ไหมลูก

เขาก็บอกจะให้หนูรีวิวสินค้าคือครีมของเขา

แต่ของหนูจะเป็นมีประเภทของเป็นดูดวงแล้วก็
มีของเป็นงานคลินิกอะค่ะ

แต่หนูลืมไปแล้วว่าเขาอ้างคลินิกอะไร
ของเอเนี่ยเรื่องเกิดตั้งแต่เดือนไหนคะ
ช่วงต้นปีได้อะค่ะ

ของหนูเนี่ยคล้ายกับพี่ฟ้ามาตลอดนะ
จนกระทั่งเขาให้ถ่ายสัดส่วนเหมือนกันใช่ไหมคะ

แล้วหนูหนูก็หนูได้ตัวอย่างเหมือนพี่ฟ้าไหม
ได้ค่ะเขาส่งตัวอย่างในไอดอลคนอื่นมาเยอะมาก
จนหนูเชื่อค่ะแล้วก็ส่งไป
ภาพนิ่งที่ที่เอถ่ายไปเนี่ยนะคะ
เอเอปิดเอ่อเอเอเปลือยทั้งหมดหรือว่าเอใส่เสื้อชั้นในกับกางเกงในคะ

แล้วเสร็จแล้วเขาก็ให้ถ่ายคลิปเหมือนพี่ฟ้าเลยใช่ไหม
ค่ะเป็นคลิปขอบคุณเหมือนที่ดูดวงเส้นชีวิตให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ในตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาทักเรามานะคะ
จนกระทั่งขอภาพเคลื่อนไหวแล้วขอคลิปเนี่ย

เรียกเรียกแทนตัวเองว่าเจ๊ค่ะ
เจ๊เหมือนกันแล้วรูป
รูปในในไลน์ที่คุยกันเนี่ยเหมือนกับของพี่ฟ้าไหม

ทีนี้หนูก็เลยส่งคลิปไปเหมือนพี่ฟ้าเลย

เขาก็เหมือนขอเยอะขึ้นเรื่อยค่ะเหมือนขอมากขึ้นมากขึ้น
เพราะว่าตอนแรกที่หายไปก็ยังแบบ
ใส่ชุดชั้นในใส่อย่างอื่นอยู่อะค่ะ
จนแบบเขาขอเนี่ยถ่ายแบบนี้นะ

หนูก็ไม่เข้าใจอะค่ะว่าถ้าดูดวงจริงทำไมต้องปล่อย
คำว่าปล่อยนี่คือจะปล่อยภาพอย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะเขาบอกว่าดูดวงไม่ครบศาสตร์
ก่อนทำงานต้องดูดวงก่อน
ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ส่งมาเนี่ยจะปล่อยแล้วนะอย่าโกรธเจ๊นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ

เดี๋ยวนะเขาเขาให้เหตุผลว่าอะไรที่เขาจะมีสิทธิ์ในการ
ถ้าเราไม่ให้แบบที่เขาบอกแล้วเขาจะปล่อยไอ้ที่เราเคยส่งไปให้

เขาให้เหตุผลว่ามันไม่ครบศาสตร์แล้วมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาเองด้วยอะค่ะ
แล้วทีนี้เอเลยตัดสินใจต้องทำตามที่เขาขู่ไหมลูก
ค่ะก็ตัดสินใจทำไปค่ะครั้งนั้นแล้วพอเขาให้ถ่ายไปอีกค่ะ

แล้วไงต่อเรื่องของ พี่ฟ้าเนี่ยนะมันก็คือว่ามีคนไปเจอรูปเขาแล้วก็มาบอกเขา
เขาก็เลยทักกลับไปของหนูเป็นไงลูก
ของหนูตอนนี้ก็ยังมีคนทักมาถามอยู่ค่ะแต่ก็ยังไม่เยอะ
เดี๋ยวนะของเอเนี่ยเขาเขาเรียกอะไรเขาเรียกเปิดวาร์ปใช่ไหม
เขาให้เบอร์ให้ไลน์หนูไปกับคนที่ซื้อคลิปซื้อภาพต่อด้วยเหรอ?
ไม่แน่ใจค่ะแต่คนที่ทักมาหลังจากที่หนูคุยกับเขามีอยู่สองคนค่ะ
คนนึงเหมือนจะช่วย อีกคนนึงเหมือนเหมือนจะยุให้หนูขายให้เขาเองค่ะ
ขายภาพขายคลิปหรือโทษนะคะเขาเขาเขาอยากจะร่วมรักกับเราคะความหมายของขายเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่กลับมานะคะ

ของเอเนี่ยมันต่างจากฟ้าเพราะอะไรอะ
ไม่ค่อยต่างกันนะครับวิธีการคือได้ไปแล้วก็เอาไปขายแต่เพียงแต่ว่าอันนี้จะมีความคล้ายกับอีกบางเคส
ที่ว่าถ้าคุณผลิตไม่ใช่ผลิตสิถ้าคุณถูกหลอกไปแล้วแล้วไม่ถ่ายภาพถ่ายคลิปให้ต่อฉันจะเอาไปเผยแพร่นะ

ฟ้าไม่โดนขู่เพราะว่าวิธีการหลอกแตกต่างกัน

แค่นั้นเอง คืออยู่อยู่ที่ว่าจังหวะในการพูดคุยเนี่ยเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อง่ายหรือหลงเชื่อยากคือ อ่า
ตอนที่เดี๋ยวนะคะเอ ตอนที่เขาขู่เอเนี่ยคือเขาขู่ว่าให้ส่งมาอีกใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ส่ง มาจะจะปล่อยภาพแล้วนะโดยอ้างว่า เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยมันจะมันจะมีผลต่อธุรกิจเขาอ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ซึ่งพอโดนขู่ปุ๊บเอก็ต้องทำถูกไหมคะ

แล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะเอาไลน์เราไปให้คนอื่น

เขาให้รายละเอียดหนูลงไปในกลุ่มอะไรบ้างหรือว่าเขาให้รายละเอียดอะไรบ้างของหนูไปหนูทราบไหมลูก

เคยโทรศัพท์คุยกันผ่านไลน์ไหมคะ

แล้ว เขาเปิดวาร์ปเราเนี่ยเขาเปิดอะไรบ้างเราไม่รู้เลยใช่ไหม

แล้วหนูรู้ไหมว่าหนูไปอยู่ในกี่กลุ่ม

คนที่ทักเอมาค่ะเขาบอกไหมว่าเขาตามมาจากกลุ่มนี้เขาเห็นในกลุ่มนี้เขาบอกไหม
ไม่ค่ะเป็นคนที่โดนเหมือนกันทักมาหนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเอาใหม่คนที่ทักหนูมามีแบบไหนบ้างนะ
คือกลุ่มแรกก็คือมีคนที่ทักมาถามว่าเนี่ยได้ทำอะไรแบบนี้ไหมเพราะว่าเหมือนกับ อีเจ๊คนที่หลอกอะค่ะ
เขาเอาลูกหนูไปให้คนอื่นดูว่าเออเนี่ยคนนี้ก็ทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่า

คือเดี๋ยวนะคืออย่างเอเนี่ยโดนทักมา

มันก็มีทั้งหลายแบบนะครับคือในเคสไม่ใช่มีแค่นี้
คือบางคนมีหนักกว่านี้ถึงขั้นว่าต้องไปร่วมหลับนอนกับเขาก็มี
แล้วก็ที่สำคัญคือมีการรวมตัวกันของคนที่เป็นเหยื่อด้วย

ที่มากองปราบเนี่ยทุกคนที่เป็นผู้เสียหายที่แสดงตัวมาแล้วเนี่ยรู้

รู้ว่ามา ซึ่งอย่างของฟ้าได้คุยกับเอไหมคะ?

คือคนที่ทักหนูมาเนี่ยมีทั้งคนที่เป็นเหยื่อเหมือนกับเอใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าแล้วก็ทักมาคุยกันว่าเออเธอรู้ไหมว่ารูปเธอไปอยู่ในกลุ่มนี้
รู้ไหมว่าโดนทำแบบนี้แบบนี้ป่ะลูก อ่า ใช่ค่ะ
เจอคนที่เป็นเหยื่อเหมือนกันทักมาเยอะไหม อืมสามคนค่ะ
ตอนนี้จนได้มาแบบคุยกันจริงจริง อืมแล้วคนที่ทักมาเพื่อจะจะซื้อรูปเราจะซื้อคลิปเรา
หรือชวนเราไปทำอย่างอื่นมีไหมคะ มีเยอะ ไหม มีค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่เยอะค่ะ กี่คนตั้งแต่เกิดเรื่องมีกี่คนคะ
อืมสองคนค่ะ อ่าซึ่งพวกนี้เขาบอกไหม
ว่าเขาต้องการแค่ไหนเขาชวนเราไปทำอะไรบ้าง
ไม่ค่ะเขาทักมาแค่ว่าเนี่ยถามว่าหนูมีลูกไหม
หนูก็แบบปฏิเสธไปว่าไม่มีเขาก็เลยว่าห้าห้าไม่มีก็ไม่มี
แล้วเขาก็ส่งรูปหนูมา เหมือนทักมาปั่นมากกว่าค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งก็บอกเนี่ยขอซื้อสามหมื่นนะแล้วจะไม่ปล่อย
จะเก็บไว้หนูก็ไม่ยอมขายอะค่ะ สองคนนี้คือมาทักมาขอรูปขอคลิปข
ขอซื้อ รูปขอ ซื้อคลิปใช่ไหมคะ อ่าเอ่อแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ย ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอได้กลับไปคุยกับคนที่ทักหนูมาคนแรกไหมที่อ้างตัวว่ามาจากคลินิกน่ะ
คุยค่ะ เขาก็บอกก็ไม่ทำตามเองอย่ามาโกรธเจ๊ทำไม เขาว่าไง
แบบเขาพูดเหมือนหนูไม่ทำตามเขาแล้วจะไปโกรธเขาได้ไง
อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็บอกส่งมาแต่แรกแล้วก็จบแล้ว
คนอื่นทำตามเขาก็ไม่ได้เห็นโดนปล่อย แล้วหนูก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยค่ะ
เขาก็ส่งมาเรื่อยเรื่อย ค่ะเท่าที่ จนหนูบล็อกไป อ๋อหนูบล็อกเขาเหรอลูก
ใช่ค่ะ อ่าจนจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยหนูรู้ไหมว่าเอ่อ
รูปหรือคลิปของหนูไปอยู่ในกรุ๊ปไหนหรือว่าไปอยู่ใน

ไม่ทราบค่ะเพราะหนูก็เพิ่งเคยรู้จักตอนที่หนูจะโดนปล่อย อะเอาล่ะ
เอค่ะเดี๋ยวพี่จะพักโฆษณาสักครู่นะคะ

คำถามก็คือว่า มันมีหลายแบบมากกว่านี้นะคะคุณผู้ชม

แล้วคนที่โดนกระทำมากกว่านี้ก็มีด้วย
คำถามก็คือว่าตกลงแล้วมันใช่คนเดียวกันไหม

มันใช่คนเดียวกับที่มีข่าวเมื่อปีห้าเจ็ดหรือเปล่า
หรือว่าคนนี้ตอนนี้เนี่ยหายไปไหนแล้ว
ถ้าจะตามตัวกันจริงตามง่ายไหมตามได้หรือเปล่า
สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
เอาเท่าที่มีการรวมตัวกันน้องเขารวมตัวกันได้สักสิบคนไหม

โดยที่ต่างคนต่างรู้จากในกลุ่ม

แล้วก็ไปคุยทักกันส่วนตัว แล้วก็รวมกลุ่มกัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีคนที่โดนรุนแรงมากกว่านี้ไหมทนายเอก
คือที่ไปมีอะไรด้วย

มีอะไรด้วยแล้วก็แอบบันทึกคลิป
ตอนที่มีอะไรกันไว้ในโรงแรม
แล้วเอาคลิปตัวนั้นมาขาย

แต่ว่าแต่ว่าก็สุดท้ายน้องก็เชื่อแล้วก็ตัดสินใจไป
วุฒิภาวะของเด็กอายุประมาณนั้น

มีความอืมอืมอืม

ที่ยอมแบบนี้ด้วยความไม่รู้
ก็ไปต่อกันที่โรงแรม
ในกรณีของน้องที่ได้เจอตัว
เจอตัวคนที่เรียกตัวเองตอนต้นว่าเจ๊เนี่ยนะครับ
น้องคนนั้นสามารถชี้ได้ไหมว่ามันใช่คนเดียวกันกับที่เคยโดนจับ

เป็นคนเดียวที่เจอตัวเป็น

คือมีคนคนเดียวเท่านั้นที่เคยเจอคนที่เรียกตัวเองว่าเจ๊

ตกลงเขาเป็นแค่เจ๊ที่มาจากไอจีของคลินิกที่โดนแอบอ้าง
หรือเขาเป็นแอดมินของกลุ่มไลน์ด้วย
แล้วแอดมินของกลุ่มในแอปพลิเคชันอื่นอะไรอย่างนี้ด้วย
สรุปก็คือทุกอย่างที่พี่แอนไลน์พี่แอนอะไรอย่างนี้
คือเขาคนเดียวทั้งหมดทั้งไอจีด้วย
เพราะฉะนั้นคนที่เราคุยด้วยว่าทำไมปล่อยภาพหนู
แล้วเขาบอกว่าเธอก็ไปบอกในกลุ่มก็แล้วกัน
แล้วคนในกลุ่มบอกโอเคเดี๋ยวพี่ลบให้มันคือคนเดียวกัน
ใช่ค่ะก็คือเขาทำให้เราสับสนว่ามันมีหลายคน
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนโดนเหมือนกันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยใช่ไหม

และมีน้องคนหนึ่งที่สามารถชี้ได้ว่าเจ๊ที่ว่าคือผู้ชายที่เคยโดนจับที่อ่างทองเมื่อปี ห้า
ครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่มันออกเป็นข่าวไปจะมีเบาะแสเพิ่มเข้ามาอีก
คือตอนนั้นมันมีข่าวนะคะคุณผู้ชมว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถูกตำรวจอ่างทองนะคะบุกจับที่วัด
ในขณะที่บวชเป็นพระและที่จับได้คือไปจับที่กุฏิ

แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยมีเป็นร้อยรายนะคะ มีทั้งถูกแอบถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็มาเนี่ยมาเรียกทรัพย์มาเรียกกรรโชกทรัพย์อะ
ให้ไหมไม่ให้ปล่อยอย่างนี้ใช่ไหม
บางคนก็โดนแต่น้องในกลุ่มนี้ยังไม่มีใครโดนแบบนี้

ทีนี้เราสงสัยไหมว่าเขาทำคนเดียวหรือเปล่าทนายเอก
ผมไม่เชื่อว่าทำคนเดียวเลยคือเมื่อต้นปีคดีลักษณะนี้
น้องเขาเล่าว่ามีคนน้องคนอื่นหลังจากเอาอันนี้มาแจ้งความจับไปแล้ว
ไอดอลคนอื่นติดต่อมาบอกพี่มันก็เคยคุยว่ามันเอาไปขาย
ผมก็ฟังดูขายแล้วขายยังไงเราไม่รู้ไงว่ามันขายยังไง
จนผ่านไปอีกประมาณสักสองเดือนก็มีเคสแบบเดียวกันมาให้ทำ
ไปตั้งแอปพลิเคชันขายกันจริงจังเฮ้ยอย่างนี้เป็นขบวนการแล้ว
ซึ่งวันนี้ที่ตำรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะเอ่อ
จะไปตามความขึ้นหน้าหรือเขาจะคือเช็คประวัติคนนี้เป็นคนแรกเลย
ไหมคนที่เคยมีข่าวปีห้าเจ็ดหรือยังไง ก็ต้องเช็ค
เช็คคนนี้แล้วก็อีกคนนึงที่มีข้อมูลอยู่ อ๋อสงสัยคนอื่นด้วยเหรอ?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
ต่างคนต่างทำหรือสองคนนี้รู้จักกันแบบนี้ใช่ไหม
คือยังไม่สามารถบอกข้อมูลอะไรได้นะ จริง ๆ มันก็มีข้อมูลลึก
แต่ไม่พูดดีกว่า อ่าได้ได้เอาเท่าที่เอาเท่าที่สะดวกต่อ
คดีนะคะคือพอรวมกลุ่มกันเสร็จแล้วค่ะฟ้ารวมกลุ่มคุยกันทุกคนสู้ไหม
สู้คดีนี้ไหม สู้ค่ะสู้ทุกคนสู้ อ่า เอางี้ถามส่วนตัวหนูนะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมว่าเกิดเรื่อง คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง ทราบ
เขาบอกเขาเชื่อใจหนู เพราะว่าปกติหนูไปถ่ายแบบที่ อื่น อืมอืม
นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่ไปด้วยตลอดค่ะ ใช่ อืม อืมอืม คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ตำหนิอะไร
ไม่ได้ตำหนิอะไร ใช่ค่ะ คือให้สู้ อ่ามันเป็นสิทธิ์เราเราถูกกระทำ
เราเป็นเหยื่อต้องสู้ถูกไหม ซึ่งน้องทุกคนเนี่ยมีคนที่กลัว ใช่ค่ะ
กลัวอยู่แล้วไม่เอาดีกว่าไม่กล้ามีไหมหรือว่าทุกคนเอาหมดเลย มีค่ะ
ก็มีบ้างค่ะ ใช่ อืม ซึ่งวันนี้เนี่ยฟ้ามาคนเดียว อ่าที่เราเห็นในภาพนะ ครับ
เป็นเพื่อนเขาอีกคนมาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันคนอื่นจะต้องพามาไหม
คนอื่นอยากให้ทยอยกันมามาเพื่อช่วยกันล้มเครือข่ายนี้ให้ได้
ต้องมาเพื่อแสดงตัวว่าเราเสียหาย ดิฉันเรามองในมุมเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ก็คือมันมีวิธีอื่นไหมที่มันไม่ต้องเป็นข่าวแล้ว ไม่ต้องเป็นข่าวแล้ว
ไม่ต้องเห็นหน้า น่าจะเป็นใครอะไรเงี้ย ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว วันนี้แอบมาที่กองปราบ
บอกว่าโดนเครือข่ายกลุ่มนี้มิสเตอร์ บีนเนี่ยล่อลวงให้ไปถ่ายภาพถ่ายคลิปอา อา
ตำรวจก็รู้แล้วว่าเรื่องไหน ครับ คือแค่บอกว่า เหรอ แปลว่าอะไร
รู้อยู่แล้วว่ามีเหรอ หมายถึงว่าวันนี้มีการตั้งเรื่องแล้ว
ก็ให้มารวมตัวกันมาเงียบๆก็ได้ เออเออเออเออเออเออเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
เขาอาจจะรู้สึก ไม่ไม่ค่อยสบายใจนะอ่า แย่ ค่ะ ครับ
ใครจะเดาเสียงเดารูปร่างเดาหน้าตาได้เอาอย่างนี้เรื่องนี้คิดว่ายากไหม
ทนายเอก อ้าว เอาเดี๋ยว ผมว่ายากครับ ไม่รู้จะคลี่คลายได้หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมยากอะ ผมว่ามันยากอะเพราะมันเป็นเครือข่ายที่ตั้งกันมาต้องไม่รู้
กี่ปีแล้วแล้วหลอกเด็กไปต้องไม่รู้กี่ร้อยคนแล้ว เดี๋ยวนะกลุ่มไลน์ที่
หนูเจอมีคนอยู่นั้นเท่าไหร่นะ สามหมื่นค่ะ อะไม่เป็นไรดิฉันเชื่อมือกองปราบ
ครับ รอให้เวลาหน่อยนะคะส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามค่ะ
ถ้ามีคืบหน้าเราจะมานั่งคุยกันวันนี้ขอบคุณฟ้ามากที่มาเล่าให้ฟัง
ที่เปิดโปรงเรื่องนี้นะคะส่วนคดีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอดูขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคะข่าวอื่นมีอีกหลายข่าวที่สำคัญในวันนี้นะคะ
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์สวัสดีค่ะ